สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะมาโอเคนะครับ
มาเจอกันแล้วนะคะวันนี้ นะฮะกำลังจะบอกเลยว่าแน่นอนว่าข่าววัน
เนี่ยข่าวที่แบบเรียกว่าดังมากที่สุดของวันเลยเนี่ย
คุณแพทย์ ถูกไหมฮะคุณแพทย์นับประพานะครับ
ฟอกเงิน ถูกต้องนะครับคือตอนนี้นะฮะคุณแพทย์เองก็ได้
เรื่องของการฟอกเงินเรียบร้อยแล้ว

รับทราบข้อกล่าวหากรณีฟอกเงิน
ขณะที่ทนายความได้มีการเตรียมเงินสด ห้าแสน บาท
เพื่อไปขอประกันตัวในชั้นศาลด้วย
ด้านผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะฮะบอกว่า
ยันนะฮะดำเนินคดีตามหลักฐาน
รวมถึงบอกว่ามีนักแสดงเอี่ยวแก๊งค้ายาอีกด้วย

เวลาประมาณตอนเก้าโมงเช้าของวันนี้

นักแสดงสาวภรรยาของคุณเบนเลสซิ่งเนี่ย
ได้มีการเดินทางเข้าไปพบกับพนักงานสอบสวน
ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เพื่อให้ปากคำแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาฐานร่วมกันฟอกเงิน

ตามที่พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกครั้งที่สอง
หลังพบข้อมูลธุรกรรมทางการเงิน
ได้มีการเชื่อมโยงไปถึงสามี

เหมือนกับสามีเนี่ยเอาเงินโอนมาให้กับทางภรรยาก่อนที่จะแต่งงานเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ทั้งนี้นะฮะหลังที่คุณแพทย์รับทราบข้อเก่าหา
เรื่องของการฟอกเงินนะฮะและสมคบกันฟอกเงินที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดแล้วเนี่ย
เนื่องจากพบว่ามีความเชื่อมโยงทางการเงิน

ผู้เป็นผู้ต้องหาฟอกเงินแล้วก็สมคบกันฟอกเงินนะครับ
ด้านนายอาคมคงสวัสดิ์ทนายความนักแสดงสาว
ก็บอกนะครับบอกว่าได้มีการใช้หลักทรัพย์นะครับเป็นเงินจำนวน ห้าแสน บาท
ยื่นต่อสารเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวนะครับที่สารอาญารัชดาพิเศษ
และหากอนาคตเนี่ยนะฮะมีการแจ้งข้อกล่าวหานะฮะสมคบยาเรื่องของยาเสพติดนั้น

นะครับก็ขณะที่ทางพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขนะฮะ
ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็ระบุ
บอกว่าหากคุณแพทย์ยอมรับตั้งแต่แรกนะครับว่ามีการรับเงินไปหนึ่งล้านเก้าแสนบาท
จากนายเบลเลสซิ่งเนี่ยซึ่งเป็นผู้ต้องหาฟอกเงินแล้วก็สมคบกันฟอกเงินเนี่ย
จะทำให้กระบวนการทำงานรวดเร็วขึ้น
เนื่องจากในช่วงแรกเนี่ยนะฮะผู้จัดการส่วนตัวของคุณแพทย์เนี่ยนะครับมีการระบุนะครับว่า
เงินที่ได้มาเนี่ยได้มาจากการทำงานในวงการบันเทิง
ส่วนที่อ้างว่าไม่ทราบถึงที่มาของเงินก็เป็นเศษส่วนตัว
แต่ตำรวจดำเนินคดีตามพยานหลักฐาน
แล้วก็จะคุมไปฝากขังสารอาญา
ซึ่งคุณแพทย์เองนะฮะก็ต้องไปยื่นขอประกันในชั้นฝากขังนะครับ

ก็ไม่เคยให้ประกันตัวผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนอยู่แล้วด้วย

ก็คือก็พูดลำบากนะฮะ

เขาต้องขออนุญาตบอกว่าเขาก็ทำไปตาม
กฎหมายทำตามหน้าที่กระบวนการตามกฎหมายในมุมของคุณแพทย์

คือพูดง่ายสมมุติพี่ไปกับรถเมย์เป็นแฟนกันก่อนแต่งงานอย่างนี้นะ
วันหนึ่งพี่ไปทำงานทำอะไรมาเสร็จปุ๊บ
แล้วพี่ก็ไม่ได้บอกรถเมย์หรอกแต่พี่โอนเงินให้ทีนึงห้าหมื่นแสนนึง
ไว้ใช้สมมุติไม่รู้อะไร ด้วย
พอมาวันหนึ่งเนี่ยรถเมย์มาแต่งงานกับพี่
เสร็จปุ๊บพี่ถูกจับฟอกเงิน
หาเงินอ้าวไอ้ล้านแปดล้านเก้าเนี่ยไปอยู่ไหนอ๋อ
อยู่กับรถเมย์เหรอให้ไปซวยเลย
สุดท้ายตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าบอกตรงครับซวยอะ
ใช่ คือถามว่าเจตนาคุณมีไหมผมว่าไม่มีหรอก
อันนี้พูดในฐานะเป็นพี่ของแพทย์นะ

ขอโทษถ้าเกิดว่าอ้างอะไรผิดพูดอะไรผิดไปนะ
มีเงินเนี่ยมากกว่าหนึ่งล้านเก้าแสนบาทที่จะบอกว่าเป็นฟอกเงิน
อ่าใช่มากกว่าหนึ่งล้านเก้าแน่ในปีปีนึงยังไงก็ต้องเยอะ
พี่ม้ามีเงินสมมุติพี่ม้ามีเงินสามสิบล้านจะฟอกเงินล้านเก้า
จะฟอกเงินล้านเก้าไหม ฟอกเงินล้านเก้ากับเงินที่มีอยู่สามสิบ
ไม่ฟอก เออมันมันเจตนามันไม่น่าจะใช่แต่ว่า แล้วก็เก็บอันที่ตัวเองมีไว้ดีกว่า
บางทีบางที ผัวให้อะเอาตรงๆอะ ใครจะไปรู้ได้ยังไงว่าเงินที่มามันจากอะไรก็แล้วแต่
พูดถึงทั้งข้อกฎหมายมันก็มีความจำเป็นที่ที่เขาต้องไล่สื่อไปแล้วเดี๋ยวไปว่ากันในชั้นศาลอีกทีว่ายังไง
ถูกต้อง แล้วทนายความตอนแรกทำไมถึงได้แบบ

คือผมว่าก็เป็นเรื่องที่ลำบากมันผ่านไปแล้วตรงนั้นนะไปเอาดูข้างหน้าดีกว่า

คุณแพทย์เองก็บอกนะครับว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีความเชื่อมั่นในตัวแพทย์นะฮะ
ว่าแพทย์เนี่ยไม่ได้ทำเรื่องเราแบบนั้นแล้วก็แพทย์อยู่ตรงนี้มา

แล้วก็รู้นะครับว่าอะไรที่ดีอะไรที่ไม่ดีนะฮะอันนี้คือแพทย์เขาก็บอกมานะครับ
แล้วก็นักข่าวก็ได้มีการถามต่อนะครับว่าหลังจากนี้จะทำยังไงต่อไปวันนี้
หลังจากประกันตัวเขาบอกเขาจะกลับไปให้นมลูก
เขาก็ยังต้องเลี้ยงน้องไงเขาเลี้ยงเองด้วยไงคะ
คือก็จะมีกระแสข่าวบางแสข่าวก็ออกมาก็จะบอกว่าทางตำรวจเองก็ พูดกล้าวว่า จะไม่ให้ประกันจะคัดค้านการประกัน
อย่าเอาเรื่องความสงสารมาเอ่ยอ้างอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีลักษณะนั้นนะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้จะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องดูกันนะฮะ

อีกหนึ่งข่าวค่ะในไทยรัฐนะคะหน้าหนึ่งวันนี้เลยก็ยังยังคงต่อเนื่องกันไปนะคะ ครับ
ยูโรโปตั้งเลยนะคะเขาเรียกว่าเรียกค่าไถ่ยังปวดไม่เลิก
ตั้งหน่วยเฉพาะกิจขึ้นมาไล่ล่ามือปล่อยด้วยนะคะ เรียกว่าตอนนี้เป็นกระแสมากทั่วโลกเลยทีเดียว
เมาแวร์เรียกค่าถ่ายยังปวดไม่เลิกนะคะ
หลายประเทศก็โดนทั่วหน้าคือมัน มันมาในรูป แบบแบบ อืม อะ น่ากลัว คุณผู้ ชม ฟังดีๆนะเรื่อง นี้
คือปัจจุบันนี้โลกออนไลน์ในระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเราใช้กันแบบแพร่หลายมาก
แต่ตอนนี้ก็เกิดการแพร่หลายของมาแวร์วันนาคลาย
โดยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ติดมัลแวร์ดังกล่าวเนี่ยก็จะไม่สามารถเปิดข้อมูลใช้งานใดๆได้เลย
แต่ว่าจะยอมจ่ายเงินสกุลดิจิทัลเสมือนจริงบิตคอยน์นะคะเป็นมูลค่า สามร้อยถึงหกร้อย บิตคอยน์
หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน บาท เพื่อให้ได้รหัสมาปลดล็อกนั่นเอง ซึ่งเขาทำกันมาเรื่อยๆ อืม
ต่อมาในวันที่ สิบสี่ พฤษภาเนี่ยสำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานความคืบหน้ากรณีเรื่องของการโจมตีทางโลกไซเบอร์ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยปรากฏมาเลยนะคะ
ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติยูโรยุโรปหรือว่ายูโรโปเนี่ยก็เปิดเผยว่าการโจมตีชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อนครั้งนี้เนี่ยจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือระดับนานาชาติในการสืบสวนหาผู้กระทำผิดมาลงโทษ
ซึ่งทางยูโรโปเองก็ได้จัดตั้งหน่วยสืบสวนเฉพาะกิจทางอาชญากรรมไซเบอร์ขึ้นมาเพื่อนำร่องนะคะแล้วก็สนับสนุนการสืบสวนเหตุการณ์ในครั้งนี้
สำหรับในประเทศไทยเองเนี่ยรองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ก็เปิดเผยถึงมาตรการการป้องกัน
ว่าในขณะนี้ทางกระทรวงก็ได้เร่งติดตาม
เฝ้าระวังปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างใกล้ชิด
ในเบื้องต้นเลยวิธีการป้องกันค่ะก็คือ
ไม่เปิดไฟล์เอกสารแนบของอีเมลโดยไม่จำเป็น
แล้วก็ต้องตรวจสอบแหล่งที่มาของไฟล์ที่ถูกส่งเข้ามาในอีเมลด้วย
หรือแม้แต่ช่องทางต่างให้แน่ใจก่อนที่จะเปิดอ่าน
ที่สำคัญค่ะควรจะปรับปรุงระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์
รวมทั้งตอนนี้ควรที่จะสำเนาเอกสารต่างข้อมูลต่างเก็บเอาไว้ในฮาสดิสด้วย
เพราะบางทีเกิดแบบในระบบคอมพิวเตอร์เรา
มีการติดอะไรมาก็แล้วแต่เปิดไม่ได้
คือตอนนี้เนี่ยมันมีแบบว่าเป็นเมลนะฮะเขาจะส่งมา

เข้าไปนะคุณต้องกดลิงก์เข้าไปตรงนี้นะ

บางทีกดปั๊บเนี่ยโอ้โหคุณเสร็จเลยโดนทันทีเลยนะฮะ
มันบล็อกทั้งเครือข่ายของคุณเลยนะฮะ

กี่เครื่องกี่เครื่องนี่มันวิ่งแล่นไปหาหมดเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นจอดำเสร็จปุ๊บเขาจะเรียกค่าไถ่เลย
ต้อง จ่ายเงินเท่านี้นะคุณจะเอารหัสไปปลด ล็อก อืม ใช่

มันสามารถใช้ได้กับทุกอย่าง
เมื่อวานนี้เห็นบอกบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งใช่ไหมฮะ

คือตอนนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นไอ้ที่เราใช้ปกติของเราในชีวิตทั่วไปมันอาจจะส่วนหนึ่ง
แต่เมื่อไหร่ที่มันเป็นบริษัทใหญ่ที่มันมีระบบของอีเมล
หรือว่าอะไรที่มันแชร์ต่อกันมาเวลามันเสียทีนึงเนี่ยมันมหาศาล
ต้องระวังค่ะ
มาอีกเรื่องหนึ่งนะคะ มีหน้ากากแฟนซีสำหรับลดการไอ

โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกรดจังหวัดกำแพงเพชร
หาวิธีลดความอายของผู้หญิงที่ไม่กล้าตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก

อืมพี่หนุ่ม

วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะฮะ

อบต สะแก้วร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกรด
จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดกำแพงเพชรจัดโครงการคนไข้ไม่เห็นหน้าหมอ

หมอเนี่ยก็ไม่เห็นหน้าคนไข้
โดยเชื่อว่าการสวมหน้ากากหน้าก็จะช่วยลด ความเขินอายแล้วก็ความเครียดได้
โดยเฉพาะการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกแล้วก็มะเร็งเต้านม
ชาวบ้านที่ตำบลสาแก้วเขาก็ได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกแล้วก็มะเร็งเต้านม
ด้วยการสวมหน้ากากแฟนซีซึ่ง

กันเลยทีเดียวนะฮะนั้นผู้ที่จะเข้ารับการตรวจ
หลายคน ใช่คนตรวจก็ใส่นะคนตรวจใส่คนตรวจใส่ครึ่งเดียว เออไม่ใช่คนที่โดนตรวจอย่างเดียว
ไม่แกต้องพูดด้วยไงแกต้องพูด กะว่าสวมหน้ากากแบบนี้มันก็ทำให้มั่นใจแล้วก็สบายใจขึ้น จริง

ใส่ทำไมอะ ไม่ก็เป็นเพื่อนกันไม่งั้นเดี๋ยวคนไข้ใส่อย่างเดียวมีความแบบจำหน้าได้หรือว่าหมอคนนี้ตรวจฉันหรือเปล่า จำได้ก็ไม่เป็นไร หนูว่า

คุณผู้หญิงทุกคนควรจะต้องไปตรวจนะฮะ

คุณรู้สึกว่าบางทีเนี่ยนะฮะ

มันลามเข้ารังไข่เข้าข้างในเนี่ย

คุณแค่ไปตรวจนะฮะก่อนที่จะ

เขาสามารถรักษาให้หายขาดได้

นั่นคือหมายถึงชีวิตคุณอาจจะตายได้ อย่าอาย ใช่ถูกต้อง หรือไม่ก็ใส่หน้ากากไปแบบ
นี้ก็ดีค่ะ ใส่หน้ากากเลยนี่เขานี่นี่เขาบอกบอกว่านี่นะ
มีกลุ่มเป้าหมายถึง สามพัน คนนะซึ่งจะเป็นแนวการสวมในในลักษณะหน้ากากเนี่ย
มันเป็นกุศโลบายจะมีเป้าหมายแบบนี้นะฮะเพื่อที่ ให้มันครบไปทั้งหมดเนี่ยห้า ปีเนี่ย หมดเลยอาอืม อืม มันควรเพราะครั้งแรกที่หนูไปตรวจหนูอายรู้หนูทำไงรู้ป่ะพี่ คือทำไมหนูไม่เอาหน้ากากพกไปหนูไม่เข้าใจเพราะหนูไม่ได้คิดไง หนูเอา ผ้าปิดหน้าตัว เอง คือหนูอายหมอก็ไม่รู้ทำไง เอาไง หมอผู้หญิงสิหนูเลือกแล้ว หนูแบบ พี่หมอ หมอผู้หญิงขออายุเยอะๆด้วย จริงพี่ ทำไมฮะอ่าอ่าอ่า อุ้ยจริงเหรอ แล้ว หมอผู้ชายผู้หญิงไม่ต้องไปอายหรอกหมอ ผู้หญิงอะเดี๋ยวนี้นะ

คือทำไมหนูไม่เอาหน้ากากพกไปหนูไม่เข้าใจเพราะหนูไม่ได้คิดไง

เพราะว่าไอ้พวกนี้มันติดได้หมด

เขาบอกเลยว่าเกิดจากการที่เขาออรัลเซ็กมาก
หลายคนจนทำให้เขาติดมาแบบนี้

สำคัญจริงเพราะว่าผู้หญิงเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้ว
มีเชื้อตัวนี้แล้วไปใช้ไปใช้แบบออรัลเซ็กอะ

จนกระทั่งเป็นมะเร็งที่คอต้องรักษาเกือบตาย

พี่หนุ่มสมมุติเพราะว่าพี่หนุ่มเป็นคนรักเดียวใจเดียว

ใช่จริงพี่หนุ่มเป็นคนระวังเรื่องอะไรแบบนี้ อยู่แล้ว แหม อะไรครับ เสียงเป็นเสียงโทรศัพท์ด้วย ระวังเยอะจริง ไม่มาแหม
พอ ไม่ทับถมคน

พรุ่งนี้วันความหวังแห่งชาติ

รอฟังดีรอฟังดีมีกิจกรรมมา
นะครับ โอเค นะฮะโอเค พรุ่งนี้นะฮะเป็นวันความหวังแห่งชาติ
ชอบคำนี้มากเลยอะ ดูสิจะมีพญาเต่างอยไหมเดี๋ยวกลับมา
ใส่ไข่กันต่อนะครับ ต้องบอกก่อนเมื่อกี้นะฮะสำหรับไวรัสที่ทำให้เป็นเชื้อมะเร็งในปากมดลูกได้นะ
เดี๋ยวนี้สิบ สิบ สิบสองก็ได้แล้วนะคะสิบสองก็ได้แล้ว
มาเรื่องนี้บ้างพรุ่งนี้เป็นวันเขาเรียกอะไรนะ ความหวังแห่งชาติ
บ้านอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย วันนี้อ่านข่าวสงบสนุกสบาย
ไหนดูสิ บ้านตรหรือบ้านตำรวจสพเมืองอุดรธานี

เพื่อทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชคพญาเตาทอง
กระดองเป็นรูปพระสมเด็จเก้าชั้นยันแปดทิศ
ระหว่างทำพิธีร่างทรงพูดเป็นจีนบอกจะให้โชคลาภ
ให้กับลูกชายตลอดไปขอตายอยู่ที่นี่
ว่างั้นอืม
บอกอย่างนี้เมื่อคืนวันที่สิบสี่นะครับที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้สื่อข่าวนะครับได้มีการรายงานนะครับบอกว่าที่บริเวณสนามหน้าบ้านนะฮะ
ของร้อยตำรวจเอกอภิวุฒิลีโพนทอง
นะครับท่านเป็นรองสวัสดิ์ป้องกันและปราบปรามสพเมืองอุดรธานี
มีชาวบ้านจำนวนเยอะแยะมากมาย
เดินทางไปนะฮะจากต่างอำเภอก็มีนะฮะบอกว่า
ไปเพื่อที่จะดูการทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชค
เข้าทรงเพื่อรับทรัพย์รับโชคกัน

เขาบอกอย่างนี้เจ้าของบ้านและก็ชาวบ้านที่มาร่วมพิธี
ได้จัดเตรียมของเส้นไหว้ต่างนะครับเพื่อทำพิธี
ถึงเวลาร่างทรงนะเจ้าปู่ศรีสุโธ
เห็นไหมนี่สีทองนะฮะ
ลักษณะเด่นเนี่ยนะคือบริเวณกระดองเต่าเนี่ยรอบเนี่ยนะครับ

ลักษณะนะฮะเป็นเหมือนฐานองค์พระสมเด็จ
รอบๆกระดองจำนวน ยี่สิบสี่ องค์ ยี่สิบสี่ องค์ ยี่สิบสี่ องค์

แล้วก็มียันแปดทิศนะอีกจำนวนห้าองค์
มีฐานองค์พระสมเด็จองค์ใหญ่จำนวนแปดองค์

จากนั้นไม่นานร่างทรงที่นำพาไหว้พระเนี่ยนะฮะ

ก็เปลี่ยนพฤติกรรมจากคนปกติเนี่ยนะฮะ

อยู่ดีเป็นพูดภาษาจีน

ที่จะมาขออาศัยบารมีให้กับลูกชาย

จะมาให้โชคลาภกับลูกชายตลอดไป

ต่อมาเนี่ยนะฮะชาวบ้านก็ได้มีการสอบถาม

ซึ่งร่างทรงเนี่ย ซึ่งร่างทรงเนี่ย

พูดแต่เพียงบอกว่าพญาเต่าทองขึ้นมาวันที่หก

งงมากนี่หมายพี่พูดเองใช่ไหม นี่คือพี่พูดเอง

เดี๋ยวก็สามหก พญาเต่าทองเนี่ยมีอายุ สี่สิบห้า สามสิบหก สามสิบ ก็เลยไม่รู้อายุเท่าไหร่กันแน่
ก็บอกมาอย่างนี้พูดหลายครั้งมากพร้อมกับยกมือสองข้าง
ชาวบ้านที่มาก็ร่วมทำพิธีก็เลยตีเลขกันเป็นหกสาม
ต้องบอกนะครับว่าอันนี้เราไม่ได้ใบ้หวยนะแต่มันเป็นข่าวจริง มันเป็นข่าวจ ที่เล่ามา ไม่ต้องเน้น
เต่าตัวนี้มีพ่อค้าพระเครื่องนี่นะมาขอซื้อนะห้าแสนบาท
ไม่ขายเก็บเอาไว้เกงเองต้องมีคำว่าเกงกัน

เราก็เลยต้องเดินทางไปดูนะที่สวนเขา

หลังจากที่ชาวบ้านนี่เขาก็แบบอึงครึมกันมากเลยนะ
ชัดๆนะครับ ขออีกทีอะไรนะฮะ แท
ฉันก็ไม่ได้พูดอะไรผิดเลย ก็ถูกแล้ว
ก็บอกว่าพูดให้ชัดเท่านั้นเอง นี่ก็ชัดแล้วเครือแทงหวี
โผล่มากลางลำต้นแล้วไง ภาษาไทยฉันน่ะถูกต้องหมดเลยอย่ามาพูดมันกะ โอเคก็เท่านั้นแหละ

เข้าใจเลยจะคิดได้ไงตามความเชื่อเนี่ยเขาว่าอย่างนี้ค่ะกล้วยเนี่ยคือเก้า

เดี๋ยวทำไมกล้วยต้องเป็นเก้า ก็กอไก่ครับก็ก็ก็กล้าวไงกล้วยกล้วยกล้วยกล้วยก็ กล้าวกล้วย
ดังนั้นไอ้สามสิบสามผลเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเก้าสามสามหรือไม่นะ
นางตานีว่าก็อาจจะแบบถ้าเป็นแบบผู้ชายก็ให้
คู่อลิกับเลขสามอยู่นะคราวที่แล้วคุณโดน
ผู้ชายก็ให้เพิ่มใช่ไหมหรือให้ลดอาจจะเก้าสี่สามอะไรอย่างนี้เป็น

ของหนูเป็นแม่งูเอ๋ย

น้ำบ่อไหนนี่อยู่ใกล้บ้านเลยนะสมุทรปรา

ช่วยส่งไลน์ไปบอกเขาเลยไม่ต้องมาผ่านตรงนี้ ไม่
รักแนนนี่เราพูดออกอากาศให้เลยอาร์ตรักแนนนี่มาก เอารูปมาดูหน่อยดิ เอามา ของหนูเป็นเรื่องของแม่
งูตัวใหญ่ค่ะแม่งูเหลือมก็ตัวยาวนะคะ สี่จุดห้า
อยออกมาไข่ในวัดปากน้ำอยู่แถวๆ ปากน้ำ นับได้ สามสิบสาม ฟอง ทำไมมันเลขเดียวกับคุณ แม่ หนูตกใจแล้วแต่เมื่อกี้อืม อืม สามสิบสามฟอง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหม อย่าอย่าอย่าเสียงดังเสียงเสียงดังแล้วห้าวเสียงห้าวมาก
เมื่อกี้ที่เราแอบตกใจเหมือนกันคุณแม่
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนั่นเอง
แล้วก็ไข่ของงูเหลือมเนี่ยกองใหญ่คือออกมาทีสามสิบสามฟองอะพี่
แล้วขนาดตัวเบลอขนาดนั้น สี่จุดห้า เมตร
แต่ลายสวยนะ เหมาะมากเลยนะ ใช่บริเวณ

บนนั้นเห็นไหม ก็นี่ไงเลขอะไรคุณเห็นดูสิ พูดเล่นถามจริง เลขแปด
เออคุณก็อย่าไปพูดเดี๋ยวเลข ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ก็เห็นจากตาเนี่ย
แต่ลายสวยนะถ้าเป็นกระเป๋านี่กำลัง
คุณแม่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ค่ะไม่ดีนะคะนี่เขาก็เจอที่บริเวณวังบาดานเจ้าแม่นาคีปู่ศรีสุโธนะคะ
นี่มีอีกเรื่องหนึ่งมีอีกเรื่องหนึ่ง
ชาวบ้านแห่ไหว้จอมปลวกนะฮะบอกว่าเป็นเจ้าแม่นาคีกับม้ายูนิคอน
เจ้าแม่เดี๋ยวเจ้าแม่นาคีเข้าใจแต่ม้ายูดีคอร์

คืออย่างนี้ชาวบ้านเนี่ยนะก็ไปไหว้จอมปลวกเจ้าแม่นาคีกับม้ายูนิคอนนะ
บอกหลังมีหญิงสาวคล้ายถูกเข้าสิ่งนะฮะ
คนเห็นหญิงสูงอายุนั่งใกล้จอมปลวกแล้วก็หายไป

นะครับว่าที่ป่าละเมาะข้างถนนสุโขทัยพิศนุโลก

ทยอยไปกราบไหว้จอมปลวกเจ้าแม่นาคี
และก็จอมปลวกนะที่มีรูปร่างคล้ายกับม้ายูนิคอน

นี่นะเห็นไหม

นางประจวบนะฮะชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ชาวนาในหมู่บ้านเนี่ยฝันเห็นนะครับว่ามีหญิงชะลาเนี่ย
มาบอกว่ามีจอมปลวกเป็นแม่นาคี

ให้ไปดูหน่อยแล้วก็เอาผลไม้ไปด้วยนะ

จอมปลวกอีกเขาเรียกอีกอันหนึ่ง

อยู่เนี่ยนะครับผู้หญิงคนนั้นก็มีอาการเหมือนกับถูกสิงร่าง
สื่อสารกับวิญญาณแม่นาคีได้

ชาวบ้านก็เลยไปไหว้กันนะฮะแล้วก็ขอเลขเด็ดกันใหญ่เลย
แต่อันนี้เขาไม่บอกว่ามีเลขอะไรกันบ้าง

มีตัวเลขจะมับเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะคะ

ก็วันนี้พวกพี่เล่นกันเยอะไงนึกออกไหม

หน้ามึงหน้ามันหมดแล้วต้องซับแป้งนิดนึง

อ้าวที่พี่ยังทำผมแต่งตัวติดไวเล็ตกันในรายการได้
คิดว่าจะมีแต่พจน์อานนท์นะที่ทำอย่างนี้ได้
รถเมย์ก็ทำเหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่แหม

บอกว่าตอนนี้เครื่องสำอางมิสทีนเนี่ยนะคะ
ความสวยเขามีกันได้ง่ายแล้วไงพี่หนุ่ม
คือที่ได้เครื่องสำอางครบเซตมาแบบนี้เนี่ยนะ
ไม่จำเป็นต้องเดินไปซื้อที่ไหนแล้วนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เขามาเสิร์ฟไม่ต้องกิ้งกล่อง

ไม่ต้องค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มิสทีนเขามีแอปค่ะที่สามารถ
จะสั่งซื้อเครื่องสำอางผ่านทางโทรศัพท์มือถือกันได้แล้วนะคะ เคยเห็นแล้วเคยเห็นแล้วโฆษณาตัวนี้นะครับ

ทันใจแบบนี้โอ้โหต้องมิสทีนเท่านั้น คิดได้ยังไงนะใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่ามิสทีนเนี่ยเขาอย่างนี้ ต้องบอกนี่นี่มันกดเข้าไปง่าย ๆ เลย

ทีนี้พอเราเปิดดูเราดูสินค้าได้หมด
มีแป้ง มีอะไรเนี่ยตลับเดียวมีบัชออน
ลิปสติกคืออยากได้แบบไหนบอกเถอะค่ะ
คือเรียกว่าสั่งความสวยงามได้ง่ายแบบในมือคุณเองเลยล่ะ
จริงทีนี้ผู้หญิงเนี่ยอย่างเราก็สวยได้ง่าย
นี่ไงฉันก็ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว
เดี๋ยวคุณแม่อันนั้นของหนู

อยู่นี่อีกอันหนึ่ง แองจี้ มี

ทำไมอะ ฉันก็อยากสวย
เดี๋ยวคุณก็ไปสมัครแอปไงคะ

แต่เห็นพี่เมย์แล้วก็พี่คุณแม่แต่งหน้าสวยก็อยากจะลองแต่งบ้าง

เดี๋ยวนี้สมัครง่ายคุณผู้ชมไปเลยค่ะ

อ้าวเดี๋ยวนี้อ๋อแต่งหญิงเหรออ้าวไปเลย

รอใส่มงอยู่ เอาไปช่วง

มีคนตัดต่อภาพกำลังโอบกันแล้วก็แต่งงาน
ใส่มงด้วย

เพราะว่าเธอไปกระทบไหล่พวกดาราฮอลลีวูดกันที่โตเกียวกันเลยทีเดียว สวยงาม

ก็กลายเป็นที่จับตามองกันเลยทีเดียวนะคะ

ก็ใส่ชุดไหนดีนู่นนี่นั่น

เหมือนกับเป็นแบบเป็นเหมือน slip dress อย่างเงี้ยแต่เป็นลูกไม้เนาะ
ล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่สิบสี่นะคะพฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะคะ
สาวยายาเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่ญี่ปุ่นค่ะเพื่อที่จะไปอัปเดตแฟชั่นชุดแรกเลยนะฮะ
มาให้แฟนที่ได้ติดตามรอชมเนี่ยนะจะได้เห็นกันเลยนะว่าเธอเนี่ย
จะหยิบชุดไหนมาใส่อ่าก็เป็นเดรสสีดำอย่างที่เราเห็นนะคะ
แล้วก็เป็นแบบว่าใส่รองเท้าบูธสูงขึ้นมาเลย
แล้วก็เป็นบูธนี่ก็เป็นลายทางขาวดำนะเห็นไหมลายทางตรงมาอย่างนี้
เปรี้ยวไหม ต่างนานานะคะแล้วก็นางก็ได้ไปกระทบไหล่นะฮะ
พวกนักแสดงดารานะระดับโลกกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น
เกรทเขารับว่าตกใจมากกระแสคู่จิ้น
เกรทเจมส์มายังไงโมเมนต์นี่มันเกิดมาจากน้องแต้วนัทพรนั่นเองนะคะ
เกรทเขาก็บอกว่าเขาตกใจมากที่อยู่ดีเขาก็เกิดกระแสอันนี้ขึ้นมา
คือจริงเขาเอ็นดูเจมส์จีรายุในฐานะน้องชาย
คือเขาเล่นละครไว้ด้วยกันนะคุณชายอะนะ

ไม่เขานั่งตรงที่แต้วมา
ตอนแรกเขานั่งคู่กันใช่ไหม
แล้วแต่พอแต้วมาเนี่ยเขาก็เลยลุกให้นั่ง

คนก็เลยแบบว่าเอ๊ะยังไงดี แต่ก็น่ารักดี
ซึ่งมันก็เป็นโมเมนต์ของพี่น้องนั่นแหละ

จำได้แล้วจำได้แล้วว่าทำไมเจมส์ลงไปนั่งข้างล่าง
ตอนแรกอีเจมส์นั่งข้างผมฮะ
แล้วแต้วเนี่ยเขาเดินมาเจมส์ก็เลยลุกมานั่งตรงนั้น
แค่นั้นเองแต่คนก็รู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่แบบเออดู

ถ้าสมมุติจะไม่คุยกันด้วยท่านี้ หลายคนกรี๊ดนะ

ถ้าเกิดเป็นพี่ม้านั่งแทนเจมส์อะ

เออจริงพี่ คงไม่กรี๊ดหรอก

ผมว่า เกรซเนี่ยเขากำลังจะลงไป นั่นน่ะสิ ไม่ใช่พี่เดี๋ยวก่อนถ้าอยู่ในท่านั้นพี่ว่าเวลาคุยกันพี่ม้าเขาชอบอยู่แล้ว พี่ม้านะกับพี่ม้ากับพี่ม้า โอ้ยพี่โน้มเลย โน้มคอแล้วเหนียวเลย เพราะเกรซเขายืนยันว่า ทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน
เขาเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเออนั่นแหละ โอเคเวลาหมดแล้ว